สาวไปให้อาหารปลานะครับที่วัดแห่งหนึ่ง
แต่มันไม่ธรรมดาหรอกถ้าธรรมดาไม่เอามาให้ดูหรอก

ยัดหลังเลยอะ โอ้โห เออนึกว่าเล่นวอลเลย์บอล ครับ ธรรมดาที่ไหนล่ะ ใช่น่าจะมากันทั้งทีม นี่ครับ คนไหนปลื้มจิต

ขาด้วยขา เป็นการตบก้อนขนมปังพุ่งลงไปนะฮะ
ในสระน้ำนะครับแม่ทุกคนนี่เขาบอกว่าถ้าไปคัดทีมชาติเนี่ยได้เลย
ช่วงนี้ก็ทีมชาติวอเล็กบอลกำลังถ่ายเลือดใหม่อยู่นะครับ
นี่แหละฮะให้อาหารปลาแบบไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะนี่ถ้าปลาโผล่ขึ้นมาแล้วมาบล็อกนี่คือตกใจเลย